ช่วงสักหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่สุโขทัย
ชาวบ้านบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
มาจับหน่อยเด็กแว้นยี่สิบกว่าคนครับ
รวมตัวกันแล้วก็แว้นกันบนท้องถนนไม่กลัวกฎหมาย
ไม่กลัวโควิดสิบเก้าแล้วก็ยังเป็นเยาวชนกันอยู่ด้วย
แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์อยู่ในกระเป๋าด้วยโดนหนักหลายเรื่องเลย
ต้องเรียกผู้ปกครองมาด้วยนะคะ นายสมนึกสุขอร่าม
กำนันตำบลศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
วัยรุ่นยี่สิบกว่าคน รวมตัวกันไปแว้นไปแข่งรถกันที่อนุสวรี
พระยาลิไทยบ้านหนองช้างหมู่ห้าตำบลศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัย
สนอะไรทั้งนั้นไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโควิดสิบเก้า
ก็ได้มีการประสานตำรวจสภศรีสัชนาลัยทหารก็มาฝ่ายปกครองก็มาค่ะ
มากันยี่สิบกว่านายปิดล้อมทางเข้าออกอนุสวรีพระยาลิไทย
จับได้สิบเก้าคนอายุตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าค่ะ
เป็นวัยรุ่นในตำบลศรีสัชนาลัยกับตำบลท่าชัย
ยึดรถได้สิบหกคันแล้วก็ดัดแปลงท่อไอเสียห้าคัน
มีปืนไทยประดิษฐ์กระบอกหนึ่งมีกระสุนด้วยนะคะสองนัด
อยู่ในกระเป๋าสะพายของเยาวชนอายุแค่สิบเจ็ดอะดูสิ
โอ้โหพอจับได้เนี่ยนะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องตักเตือนกันก่อนอะ
ด้วยความที่เป็นเยาวชนอะนะ ก็บอกเลยว่ารวมตัวกันแบบนี้
มันผิดพรกรฉุกเฉินนะเพราะนี่คือการชุมนุมมั่วสุมที่เขาห้ามนะ
ครับแล้วถึงแม้ว่าหกโมงเย็นยังไม่เคอร์ฟิลล์แต่สิ่งที่ทำมันผิดกฎหมายหลายอย่างมากนะ
ก็ต้องประสานพ่อแม่ผู้ปกครองมารับทราบด้วยลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วย
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงท่อไอเสียผิดกฎหมายกับเจ้าของอาวุธปืน
ต้องถูกดำเนินคดีข้อหานักเพิ่มเติมนะคะอืมกำนันสมนึกบอกว่าปกติ
ชาวบ้านก็ร้องเรียนอยู่บ่อยว่าวัยรุ่นรวมตัวกันแข่งรถเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
แล้วบางทีก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสด้วยนะคะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามจับอยู่หลายรอบแต่ไม่สำเร็จรอบเนี้ย
รวบได้สิบเก้าคน คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่เคยคิด
ว่าประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ในช่วงเวลาไหน ไม่สนอะไรเลยอะจริง
ช่วงเวลาปกติมันก็แว้นมันก็มั่วสุมมันก็แข่งกันอยู่แล้วง งมาก
ช่วงเวลาแบบนี้มันก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าโอ้โหบ้านเมืองเขายังเป็นยังไง
เหมือนกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ร้อยเอ็ดนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปจับฮะค่ะโอ้โหวิ่งหนีกันแบบวงแตกอะ เดี๋ยวไปดูนะครับ
อ๋อครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว หยุดหยุด หยุด หยุด

ยายหยุด
นี่ที่เขาบอกวงแตกเนี่ย

ไม่รู้ไปเอาแรงกันมาจากไหน

โอ้โหมาเล่นขนาดกลางทุ่งนาอย่างนี้
โอ้พื้นที่หมู่ห้าบ้านโพนสว่าง
ตะบนศรีวิลัยอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดฮะ
สุดท้ายไม่รอดครับสิบห้าคนจับได้หมด
ชายสองหญิงสิบสามนี่นะฮะของกลางก็เป็นไพ่สองสำรับ
นะครับเงินสดก็ไม่เยอะฮะร้อยกว่าบาทนะร้อยสองร้อยบาทนะครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้
ผิดกฎหมายเรื่องการเล่นการพนันอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ก็มีพรกรฉุกเฉินที่เขาประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ความผิดเนี่ยคือการชุมนุมทำกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการโรคซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาด
นี่นะฮะอันนี้คือความผิดนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมออกมาชุมนุมรวมตัว
มาจับกลุ่มอะไรไม่ได้เพราะมันมีพรบโรคติดต่อมีพรกรฉุกเฉิน
ไม่ใช่เคอร์ฟิลล์นะบางคนชอบไปคิดว่าเขาไม่ให้ออกจากบ้านสี่ทุ่มมั่วสุมสี่ทุ่มถึงตีสี่ไม่ใช่นะครับ
อันนั้นห้ามออกนอกเคหสถาน ใช่อันนี้ทั้งวันเนี่ยคุณจะไปจับกลุ่มกันที่ไหนไม่ได้
นี่ฮะ ก็โดนไปนะครับถูกแจ้งข้อหาเรื่องพวกนี้ไปแล้วข้อหาเรื่องการพนันด้วย
พื้นที่สพโพทอง แม่ อืม แต่แปลกนะช่วงเนี้ยมีการไปจับแบบคนรวมกลุ่มเล่นการพนันเยอะมากเลยนะ
ไม่รู้ว่างจัดหรืออะไรอะ คือปกติก็เล่นกันอย่างนี้นั่นแหละ
แต่ช่วงนี้เนี่ยคงจะมีคงจะมีวงที่แบบลดลดไปเยอะ แล้วอาจจะแบบเฮ้ยทำไมวงนั้นมันเปิดได้
แต่วงเราไม่ได้เปิดแล้วแจ้งจับนะ สงสัย